คดีแรกไปเริ่มเรื่องของคดีฟอสสปายกันก่อนนะฮะ
แน่นอนตอนนี้กำลังตามล่าเสียอ้วนผู้บงการฆ่าฟอสกับสปายนะครับ
ล่าสุดก็จับได้เพิ่มสองคนก็คือบอลกับป๊อปปี้
ซึ่งเป็นคนขับรถร่วมขบวนการของเสียอ้วนนั่นเอง
เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาตำรวจจังหวัดชนบุรีนี่แหละครับได้ควบคุมตัวนายจิรศักดิ์อุไนบันหรือว่าป๊อปปี้อายุ สามสิบสี่ ปี
คือป๊อปปี้เป็นลูกน้องคนสนิทของเสียอ้วนถูกออกไม้จับพร้อมกับเสียอ้วนเลย
ก็มีการจับกลุ่มตัวไปสอบสวน
หลังจากเมื่อวานช่วงค่ำนายจิรศักดิ์ติดต่อขอมอบตัวที่ภูเก็ตเพราะว่าเขากลัวถูกจับตาย
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจก็ปูพรมค้นหากัน
และทันทีที่มอบตัวเนี่ยคนนี้คนใส่หมวกสีดำแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตสีครีมนะครับ
ก็ถูกนำตัวขึ้นเครื่องบินจากภูเก็ตบินตรงมาที่สนามบินอุตภัว
แล้วก็ส่งไปที่โรงพักนาจอมเทียนเจ้าของคดีทันที
พอถึงปุ๊บเอาตัวนายจิรศักดิ์เข้าห้องสอบสวนทันทีเลยครับ
สังเกตสีหน้าสีตานี่คนชื่อว่าปี้เนี่ยเขาก็น่าเคร่งเครียดนะ
เพราะว่าถูกจับกลุ่มแล้วก็เข้าห้องสอบสวนทันที
แล้วก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ไม่ยอมพูดอะไรกับสื่อมวลชนที่ไปดักรอทำข่าว
หลังสอบปากคำป๊อปปี้บอกว่า
ทำหน้าที่เป็นคนขับรถคุ้มกันทีมของเสียอ้วน

เขาขับรถคุ้มกันและขับรถตามประกบรถของผู้ตายตลอดเวลา
ก่อนจะทำการก่อเหตุขึ้นมา
ก็คือขับรถยาลิสเป็นคอยคุ้มกันรถกระบะของทีมเสียอ้วนนะครับ

เมื่อวานตำรวจก็มีการยึดรถเก่งเพิ่มเติมอีก๑คัน

ที่เช่ามาจากเต็มรถในพัทยา
ก็นำไปไว้ที่โรงพักนาจอมเทียนเพื่อตรวจสอบต่อไป
ก่อนหน้านั้นเนี่ยตำรวจสามารถจับกลุ่มในบอลได้ก่อน
นายบอลก็คือนายเกียรติศักดิ์สุมรางแสงมีบุญอายุสามสิบห้าปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับร่วมกันฆ่าฟอสปายได้นะครับ
แล้วก็พาเสียอ้วนและพวกไปก่อเหตุ
จากนั้นพอก่อเหตุก็เปลี่ยนเป็นรถกระบะพาเสียอ้วนหลบหนี
ซึ่งหลังจากที่ขับรถไปตกข้างทางที่สะแก้ว
แล้วก็มีญาติมารับในบ่อนไปกบดานที่บ้านแม่ที่เขาชะกัน
ก่อนจะถูกชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสาแก้วตามรวบตัวได้
นอกจากนี้นะฮะพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี

ไปมอบให้กับผู้กำกับการสพนาจอมเทียน
และตำรวจพิสูจน์หลักฐานเพื่อนำไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปตรวจค้นปืนตามคำให้การของในบอล
เอาไปทิ้งตรงไหนอย่างไรก็ไปตรวจเจอได้
ไปทิ้งไว้ข้างทางเป็นพงหญ้า
ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากเท่าไหร่
ก็เก็บรวบรวมมาได้ทั้งหมดสี่กระบอกด้วยกัน
และทุกกระบอกยังคงมีกระสุนปืนอยู่ด้วย
และยังพบกระสุนปืนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านัดด้วยคุณผู้ชม

จากนั้นก็นำตัวในบอลไปชี้จุดทิ้งปืน

พลูตาหลวงกับโรงพยาบาลสัตหีบ

เข้ามอบตัวเมื่อวานที่ภูเก็ต

โดยสายันไปตีซีกับเพื่อนของฟอสกับสปาย

ก็เป็นคนชี้จุดเป็นคนส่งเรื่องของโลเคชั่นไปให้ว่าเขาอยู่ตรงนี้

ยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งคน

คือในบ่าวเขาบอกว่าในบ่าว
เป็นคนทำหน้าที่มือปืนลั่นไกล
สังหารสองศพตามคำให้การ

ที่อ้างว่าบอลเนี่ยไม่ได้เป็นคนยิง

ถูกเสียอ้วนสั่งให้ในบ่าวเป็นคนยิง

พอไปถึงจุดเสียอ้วนก็สั่งให้บ่าลงไป

อ้วนร่วมลงมือด้วยหรือเปล่า
เนื่องจากว่ามีบางข้อมูลที่ระบุว่า
อ้วนนี่แหละเป็นคนลงมือยิงฟอสกับสปาย

ซึ่งก็หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะครับ